วันนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
เป็นสาลาทรงไทยริมน้ำก็คือแม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดสมุทรสงคราม
คือช่วงแรกเกิดการซุดตัวก่อนนะและหลังจากนั้นพังถล่มลงมา
หายลงไปในแม่น้ำแม่กรองเลยจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือ
จุดนั้นจุดที่หายไปเนี่ยเคยมีสาราทรงไทยอยู่นะ
แต่ตอนนี้มันพังถล่มลงไปในน้ำหมดแล้วและในขณะนั้น
มีคนอยู่ในสาราด้วยนี่คือภาพก่อนและหลัง
จากที่พังถล่มแล้วคือหายไปเลยอะคุณ
คือสาราตรงนี้เนี่ยมีทั้งร้านอาหารข้าวมันไก่
ร้านขายเครื่องดื่มแล้วก็ร้านขายหนังสือการ์ตูนเก่าคือตอน

ใช่ตอนที่พังถล่มลงมาก็มีคนใช้บริการร้านทั้งหมด

ทำให้มีผู้บาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ ราย
ผู้สูญหายเนี่ยสองรายด้วยกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็กำลังระดมกำลังกันนะคะ
หาผู้สูญหายทั้งสองรายอยู่นะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นสาราทรงไทยขนาดใหญ่
แม่น้ำแม่กรองใกล้กับวัดเพชรสมุทรวรวิหาร
พื้นที่ชุมชนตลาดเก่าเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามค่ะ
เหตุการณ์ก็คือสาระซุดตัวลงแล้วก็พังถล่มลงไปในแม่น้ำเลยนะ
ทำให้มีประชาชนนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการอยู่ในสารา
รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าตกลงไปในน้ำบาดเจ็บ
สรุปคือ ยี่สิบสาม รายเป็นผู้ชาย สิบ รายผู้หญิง สิบสาม ราย
อกจากนี้มีผู้สูญหายนะคะล่าสุดสองรายด้วยกันทราบชื่อ
คนแรกนางสุรีอุราชื่นคนที่สองนางสาวพรพิไลเสือเล็กค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่นำเสนอข่าวไปนะคะที่เป็นผู้สูญหายที่ชื่อว่าน้องเข้าตู
เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดป้อมแก้วตอนนี้เจอแล้วนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำกำลัง
ไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุโดยนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาจากน้ำ
และส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ขณะนี้แพทย์ให้กลับบ้านได้แล้วนะคะสิบราย
นอกจากนี้ส่งชุดประดาน้ำลงไปค้นหาผู้สูญหายเพิ่มเติมด้วย
แล้วก็ประสานขอชุดประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัย
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงมาช่วยกันค้นหาเพิ่มเติม
โดยการค้นหาค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าตอนนี้
ระดับน้ำในแม่น้ำแม่กลองกำลังขึ้น

ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เอาเครนขนาดใหญ่
ใต้ซากที่มันพังถล่มลงไปในแม่น้ำ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสมุทรสงคราม
รายงานเบื้องต้นแบบนี้นะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีอยู่ใกล้กับท่าเรือ
ข้ามฟากแสงวนิษฐ์ติดกับสาลาทรงไทยอีกหลัง
ล่าสุดค่ะเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ
บริเวณหอประชุมเทศบาลเมือง
โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเจ้าหน้าที่เข้าให้ความช่วยเหลือนะคะ
ส่วนสาราริมน้ำดังกล่าวมีร้านขายอาหาร
ร้านขายน้ำดื่มร้านขายขนมมีร้านขายหนังสือการ์ตูนเก่า
ช่วงวันหยุดแบบนี้จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว
มาเที่ยวเป็นจำนวนมากเพราะว่าอยู่ใกล้วัดด้วยนะคะ
เดินทางไปเที่ยววัดมาทำบุญมาก็มาแวะรับประทานอาหารช่วงเที่ยงแบบนี้
สำหรับสาราทรงไทยดังกล่าวทางวัดสร้างมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าพื้นที่ขายของ
เจ้าหน้าที่สั่งปิดสาลาที่อยู่ข้างกัน
จากภาพจะเห็นว่าด้านข้างมีสาราลักษณะเหมือนกันเลยนะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่สั่งปิดสารานั้นชั่วคราว
รวมทั้งถนนที่อยู่ริมตลิ่ง

และเตรียมเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะ